สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็นตรวจสอบสภาพอากาศกันกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคนะคะ
แม้ว่าสถานการณ์อากาศแปรปรวนทางตอนบนของประเทศผ่านพ้นไป
แต่ช่วงนี้ต้องมาให้ความสนใจที่ภาคใต้นะคะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาเป็นฉบับแรกนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะว่าจะมีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย
แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่ามีเรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเรืออับปางหลายลำทีเดียว
เพราะฉะนั้นขอเตือนกันตรงนี้นะคะว่าในระยะนี้จนไปถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นั้น
ชาวเรืองดเดินเรือไปก่อนนะคะเพราะว่าจะมีคลื่นสูงบริเวณอ่าวไทย
นับตั้งแต่จังหวัดสุราชธานีลงมานะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
และนับตั้งแต่จังหวัดสุราชธานีขึ้นไปนั้นจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
แถบสีจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้นะคะ
สีน้ำเงินเข้มแบบนี้เตรียมรับมือได้เลยว่าคลื่นสูงแน่นอน
เพราะนอกจากคลื่นสูงนี้แล้วก็คือลมพัดแรงมีฝนตกลงมาด้วยนะคะ
ขณะที่กระแสลมที่พัดมานั่นก็คือลมตะวันออกนะคะยังคงปกคลุมอยู่ในระยะนี้
ยังคงส่งผลกระทบต่อภาคกลางภาคตะวันออกทำให้มีโอกาสเกิดฝนด้วย
แถบจังหวัดประจวบคิริขันนี่ลงไปนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันก็เช่นเดียวกันแม้ว่าจะไม่หนักเท่าฝั่งอ่าวไทย

ขณะนี้ยังคงมีอากาศหนาวมีอากาศเย็นหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยยอดภูกันด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะท่านใดนะคะที่กำลังจะทำการเกษตรเรามีคำแนะนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะคะ
เหนือจากการดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วนะคะต้องดูแลสัตว์เลี้ยงให้ได้รับความอบอุ่นด้วย
แล้วก็ระวังค่ะเรื่องของการเกิดอัคคีภัยไฟและไฟไหม้นะคะหรือว่าอากาศแล้งอากาศร้อนกลางวันแดดจัดนะคะ
ถ้าปลูกพืชเนี่ยอย่าลืมคลุมดินรักษาความชุ่มชื้นไว้ด้วยเช่นเดียวกันกับภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมพัดแรงเลยนะคะต้องปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนหนักหน่อยแต่ศัตรูพืชก็มาด้วยเช่นเดียวกันต้องระวังพวก
จำพวกด้วงแร็ดนะคะแล้วก็หนอนต่างๆแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างดเดินเรือไปในระยะนี้ก่อนนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือรู้ก่อนร้อนหนาวประจำวันนี้สวัสดีค่ะ